จะถ่ายปีใหม่นี้แหละ เอาล่ะ

โอป้ากระต่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ว่ามันแบบว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจเหลือเกินค่ะ
จะเป็นแบบอบอุ่นแบบโอป้าหรือว่าใจร้ายดุดันเข้มป่วนใจ

เราอยากรู้ว่าเราอดใจไม่ไหว
วงแขนกล้ามเป็นมัดคุณผู้ชม
ไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ จ้า

แล้วตอนนี้มันบวกกับบวกกับหลายอย่าง

ก็เลยเออเดี๋ยวนั้นขอบิ้วขึ้นไปอีกหน่อยนึง
อาจจะอาจจะไปแบบต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะน่าจะโอเคละ

ไม่หรอกครับตอนนี้ก็กลับมามันอาจจะได้พักด้วย
อาจจะได้แบบได้ยาด้วยน้ำเกลือได้อะไรด้วย
มันก็เลยแบบโอเคร่างกายมันก็กลับมาสมบูรณ์กว่าเดิม
นะคะคอนเฟิร์มว่าสมบูรณ์มากเลยค่ะ

เพราะเธอไปสัมผัสเขามาแล้วนี่มือมือเราอะมือ
พลาดอย่างเดียวนะสัมผัสเขาด้วยอะพี่แจ๊คอะไร
นี่ไงช็อตนี้นะคะดิฉันดูที่พระเขาเลยค่ะ

ดูแต่ตาก็กลัวจะไม่ได้รู้อะเนาะก็เลยต้องมือสัมผัสนิดนึง
เห็นเนาะว่าโปรเจคที่เขาจะถ่ายภาพเพื่อการกุศลเนี่ย
จะออกมาเป็นแบบไหนจะเป็นกระต่ายแบบไหน
ดุดันปั่นป่วนยังไงเราพร้อมตั้งรับนะ

แล้วก็บริจาคเพื่อการกุศล